อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะผู้ชายวัยกลางคนนะคะ
หลังจากที่เลิกงานแล้วก็มาสังสรรค์ปาร์ตี้ดื่มสุรากันไป
แล้วขากลับเนี่ยนะจะกลับไปที่ห้องพักตัวเอง
ลืมเอากุญแจมาเลยปีนเข้าทางหน้าต่างทางระเบียง
ท้ายที่สุดเนี่ยตกลงมาเจ็ดชั้นเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจโรงพักโชคชัยก็ไปตรวจสอบเหตุชายพลัดตกจากอพาร์ทเมนต์เสียชีวิต
ในซอยลาดพร้าวหกสิบสามแยกสิบเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร
พบศพนายวินัยภูงามแง้อายุสี่สิบสามปี
จมกองเลือดอยู่ด้านหลังอาคาร
สภาพเนี่ยกระโหลกศีรษะแตกแขนขาหักผิดรูป
เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ

บอกว่านายวินัยเนี่ยเป็นพนักงานส่งเอกสารบริษัทแห่งหนึ่งย่านบางใหญ่
หลังเลิกงานก็จะกลับมาตั้งวงสุราดื่มกับเพื่อนทุกวันนะคะ
โดยเมื่อเย็นที่ผ่านมาก็มีการตั้งวงดื่มกันเป็นปกติแบบนี้กับเพื่อนห้าหกคน
กันไปจนถึงเกือบเที่ยงคืนแล้วนายวินัยก็ขอตัวขึ้นไปนอน
แต่ว่าพอขึ้นไปแป๊บหนึ่งก็กลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าขอให้เพื่อนช่วยตัดขวดพลาสติกให้หน่อย
จะนำไปงัดลูกบิดประตูเพราะว่าลืมกุญแจเอาไว้

พอแยกย้ายกันสักพักหนึ่งค่ะ
ได้ยินเสียงคนตะโกนขอความช่วยเหลือ
แล้วก็มีเสียงของหนักตกลงมาที่พื้น

ตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ขึ้นไปตรวจสอบห้องเลขที่หกศูนย์สี่

แล้วก็มีกระเป๋ามีทรัพย์สินวางอยู่หน้าห้อง
พอขึ้นไปดูห้องเจ็ดศูนย์สี่ที่อยู่ด้านบนซึ่งเป็นห้องว่างนี่นะ
คือห้องนี้มีร่องรอยการปีนจากด้านหลังห้อง
ก็สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเข้าห้องไม่ได้แหละ
ก็เลยปีนจากห้องเจ็ดศูนย์สี่เพื่อที่จะลงไปห้องของตัวเองที่หกศูนย์สี่
แต่พลัดตกลงมาเสียชีวิตซะก่อนนะคะ
ลืมกุญแจแล้วพยายามปีนเข้าห้องตัวเอง
โดยเฉพาะอยู่ที่คอนโดหรือห้องชั้นสูง

คือมันเคยเกิดเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว